เวทีไทยรัฐศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
โรดมีโอกาสได้กลับมาชกอีกครั้งหนึ่ง

เดี๋ยวต้องติดตามจากคุณสุรพัฒน์จารุมณีนะครับ

ฝีมือดีแล้วก็มีจุดขายไปเพราะว่าตั้งแต่น้องรถบ้านเจริญศุกร์นักมวยระยะที่

โทษให้มาเป็นพนักงาน

สรุปว่าเลิกมวยจริงไม่จริง ยังไม่เลิกค่ะชกวันที่ห้าธันวาวันพ่อค่ะ
อ้าวแล้วเป็นไงมาไงได้มาขัดรถซะละ มาช่วยเฉยๆค่ะ อ๋อ
มาช่วยเขาเฉยๆนะเออเอายังไงวันนี้ซ้อมซ้อมมวยไหม ซ้อมค่ะ
อย่างนั้นไปซ้อมเลยดีกว่าไปอะ
เอาละครับมาดูการฟิตซ้อมน้องโรสกุหลาบอาบยาพิษ
ก่อนหน้านี้ชนะ สิบสอง ไฟต์ติดมาล่าสุดนี่เจอของแข็งครับ สะดุดแพ้สุริยันเล็ก
ไฟล์นี้ก็ขอกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งมีผู้ใหญ่ออสสาธิตบุญช่วยแล้วก็พี่เปียกบ้านเจริญสุขนี่ดูแลการฟิตซ้อมแก้ทางมวย
บอกว่าเจอแสนชัยน้อยนี่ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าไม่กลัวมวยทรงนี้แต่ว่าแพ้ทางมวยอะไรนี่น่าสนใจนะครับ
ไปฟังจากปากพี่เปี๊ยกครับ
เก่งไม่กลัวครับกลัวความหล่อครับ

เพราะว่าเขาฝีมือเขาจะเร็วเขาจะมีลูกถีบลูกฝีมือ
คือของเราแก้มาเรียบร้อยแล้วคือว่าอัดให้เต็มที่เลยครับ
จะเดินตั้งแต่ยกสองเลยครับจะไม่หายใจเลย
เอาน้องโรดซ้อมเสร็จแล้วก็ฝากอะไรถึงคู่ชกหน่อยสิครับ

ส่วนการฟิตซ้อมแสนชัยน้อยจอมเตะเมืองดอกบัว

กำลังสดเหลือเกินชนะมาเก้าไฟล์ติด
เป็นมวยของเสียวินอุบลก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายสิทธิ์สองพี่น้อง
มีเทรนเนอร์จากกิจในแก้ทางมวยบอกว่าไฟล์นี้นี่ไม่ต้องหนี
ปักหลักสู้ให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย
ว่าจะไม่ให้หนีมากหรอกครับไม่ให้หนี

มีลูกเด็ดไว้บอกไม่ได้ครับ

แต่ที่แน่ๆมีแข้งซ้ายแข้งขวาแน่นอน

เอาละครับปิดท้ายด้วยกราฟิกอาวุธเด็ดนะครับ

อาวุธไม้ตายคือเข่าและก็ศอกเคยใช้น็อกคู่ชกมากว่าสามสิบไฟล์
อาทิฤทธิเดชสวนิษฐายกสามที่อ่างทองอภิวัตรปอสมานยกสามที่ฉะเชิงเทรา
ส่วนแสนชัยน้อยมีแข้งเป็นทีเด็ดซ้ายกับขวานี่ยังไม่รู้เลยนะครับ
ว่าอะไรหนักกว่ากันแต่ที่แน่นี่เคยหวดคู่ชก
น็อกมากว่า สิบห้า รายอาทิ
ชนะน็อกฟ้าสายลูกป่าโมงเตะก้านคอร่วงยกหนึ่งที่อุบล
และเพชรศักดาเพชรเจริญวิทย์ยกหนึ่งที่อุบลครับ
กระเทยเข่าโหดปะทะจอมเตะเมืองดอกบัวเข้าแลกแข้ง
คุณชอบใครไปลุ้นไปเชียร์พร้อมกัน
ศึกยอดมวยไทยรัฐ ห้า ธันวาวันพ่อแห่งชาติ เอกชุมพรรายงานครับ